มาติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยดีกว่า
หลายคนก็เมื่อไหร่จะได้นายกแล้ว
เมื่อไหร่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลล่ะ
เลือกตั้งกันมาก็นานสองนานแล้วนะฮะ

พักร่วมรัฐบาลต่างที่มีการจัดตั้งขึ้นมา

เขาต้องตกลงโคต้ารัฐมนตรีกันก่อน

พักนี้ได้กี่กระทรวงจะนั่งตรงไหนก็ว่ากันไป
ล่าสุดคุณวราวุฒิก็ออกมาบอกว่า
แม่เราพักเล็กเราไม่สามารถที่จะไปเลือก

คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นะฮะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะฮะ

ที่จะไปหามรือกันกับเรื่องของการแบ่งโคต้า

ส้นใต้นะตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ย

ฝั่งรัฐบาลแล้วก็ต้องมาหารกันดูซิ

ออกมาพูดแบบนี้ว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ต้องคุยกันก่อนเพราะก่อนหน้าคุณภูมิธรรมออกมาบอกว่าเดี๋ยวผ่านพ้นการโหวตนายกก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี
กลับไปประโยคเมื่อกี้ตามธรรมเนียมปฏิบัติต้องรู้โคต้า
ตำแหน่งรัฐมนตรีก่อนโหวตนายกไม่ใช่หรือ

แบ่งโคต้าเหรอไม่ได้หาคนที่เหมาะสมไปลงเหรอหรืออย่างไรนะครับ

คุณวราวุฒิเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องคุยกันก่อน
เพราะแต่ละพักเองก็มีการประกาศนโยบายหาเสียงเอาไว้แล้ว
เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน
แล้วพอจะตั้งรัฐบาลก็อยากจะนำนโยบายที่หาเสียง
มาปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริง
และก็ทิ้งท้ายว่าพักชาติไทยพัฒนาเนี่ยก็มีแค่สิบเสียงเป็นพักเล็ก
ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนจะไปพูดมากก็คงจะไม่เหมาะ ค่ะ
แต่ก็ยอมรับไม่สามารถตอบอะไรได้มาก
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันนะฮะฟังเสียงคุณวราวุฒินะครับ
ต้องเรียนว่าผมเชื่อว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ก็คงยังตอบอะไรมากไม่ได้แต่ว่าตามประเพณีปฏิบัติ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกฝ่ายคงทราบกันดีนะครับ
ว่าที่ผ่านมานะครับประเพณีมันมีการปฏิบัติมาเป็นเช่นไร
ท้ายที่สุดเรารู้แล้วว่าจำนวนสสในฝากรัฐบาลมีเท่าไหร่
ก็หารด้วย สามสิบห้า นะครับก็เป็นเป็นการหารเลขตามปกติ
เราจะได้รู้ว่าจะเป็นแปดต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่งหรือเท่าไหร่
เรามีแค่สิบเสียงคงไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจนะครับ
เราไม่ได้เป็นพรรคใหญ่อะไรดังนั้นเนี่ยเราถึงได้บอกว่า
ก็ต้องพูดคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าเราเป็นพรรคสิบเสียง
ก็ต้องเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยนะครับไม่ใช่พักใหญ่
จะไปพูดมากอะไรคงไม่เหมาะนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวไปดูท่านพลเอกประวิทย์กันหน่อยแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามท่านท่านสอสอของพักพลังประชารัฐ
จะโหวตนายกให้กับ นายกที่มาจากเพื่อไทยหรือเปล่า
ทั้งสี่สิบคนเลยไหม
ถ้าเกิดว่าไปร่วมรัฐบาลท่านจะร่วมไหมท่านจะรับตำแหน่งหรือเปล่า
ก็ถามเยอะท่านจะตอบไหมไปดูครับ
ได้ยินแต่เสียงคำถามที่นักข่าวตะโกนถาม
แต่ท่านก็เดินเดินเดินจ้ำเข้าห้องไปก็ไม่ได้ตอบว่าท่านจะเอาอย่างไร
เรื่องการเมืองนี่ต้องรอติดตามนะ
พรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลจะมีมติออกมาว่ายังไงด้วย
รวมถึงวันโหวตนายกว่าจะไปวันศุกร์สิบแปดหรือจะไปอังคารที่ยี่สิบ สอง อังคารหน้านะคะ ครับยี่สิบอืมยี่สิบสองกันแน่ ค่ะ